ศพนี้ได้มีประชาชนพบแล้วก็แจ้งตำรวจมา ในช่วงเวลาช่วงหลังเที่ยงนะฮะ ก็ จากการตรวจสอบ
มีแต่ช่วงบนนะครับ น่าจะมีรอยบาดแผล ทั้งหลังและหัวไหล่ แล้วก็หน้าอกนะฮะ
จากของมีคม ขนาดปานกลางนะครับ ใหญ่กว่ามีดปอกผลไม้นะครับ
ก็ ช่วงล่างก็กำลัง ตรวจสอบค้นหาอยู่
ในเบื้องต้นของสนหัวหมากและสนในเขตบกนสี่ยังไม่ได้มีแจ้งความหาย
ครับ แล้วก็สภาพศพก็ น่าจะเป็นชาย นะครับ มีหนวดมีเคราเล็กน้อย
และมีรอบครับแกดูกังว่าน้อง
ก็เป็นที่สุด
ค่ะเบื้องต้นค่ะเพราะที่พบเป็นชิ้นส่วนตรงไหนชายหญิงยังไงบ้างคะ ก็เบื้องต้นก็

ชิ้นส่วนเนื้อ ทางท่อนบน
ขึ้นมา ใช่ หัวเข่าถึงโคนขาใช่ไหมคะ มีแบบจุดที่พบอะค่ะห่างจากจุดที่พบเมื่อวานไม่มากมีความ เชื่อมโยงกันไหมคะ เมื่อ ก็ก็
ในเรื่องของเรื่องเมื่อวานเนี่ย

หรือว่าตรงไหน ไหมคะ ยังไม่มีตำหนิ เลย เพราะเมื่อวานนี้มีมีรอยฟัน ไม่มีไม่มี ไม่เห็นว่า เสื้อผ้า

เชือกที่ผูกอยู่แล้ว แต่ยังก็ก็คือว่ามันมันมันเป็นในลักษณะ รูปแบบนี้ ไม่ทราบไม่ทราบ ก็คือเห็นรอยลักษณะรอย
คือไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันว่าเจอเชือกผูกหรือว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะกระเป๋าเรือเป็นคนเห็น ก็
จะเกิดจากการ ถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตมาจากที่อื่น

มาทิ้งจากบริเวณลำคลองแสนแสบนี้ คาดว่าประมาณไม่เกินสองถึงสาม
กิโล ก็ต้องตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียง
เนื่องจากในพื้นที่นี้มีชุมชนแล้วก็มี อพาร์ตเมนต์ห้องพักเป็นจำนวนมาก นะครับ
แล้วก็มี ที่ก่อสร้างอาจจะเป็น คนงานก่อสร้าง
ให้มีชุมชนได้ได้ออกมาแรงด้วย

และให้มีเกี่ยวใจกับช่วงให้เก็บของมีชุมชนประมาณอย่างกับราว